ที่ป้าแมวป้าแมวไหนป้าแมวดาวพระศุกร์ไง

ก่อนหน้านี้เรานำเสนอกันไปว่าป้าแมวเนี่ยนะ
ล้มป่วยแล้วก็เจอมรสุมชีวิตไม่มีทั้งงานไม่มีทั้งเงิน
ซึ่งตัวป้าแมวเองนี่แหละที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเวลาที่เดือดร้อนเจ็บป่วย
ก็จะได้นางเอกดังอย่างพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็นักแสดงตัวแม่ใจบุญอย่างพี่บุ๋มปนัดดา
ยื่นมือช่วยเหลือให้ค่ารักษาพยาบาลดูแลกันมาตลอดค่ะ
ล่าสุดนี่ป้าแมวมาหาพี่แจ๊กกะรีนถึงไทยรัฐทีวีเลยนะคะ

แต่ป้าแมวก็บอกว่าสุขภาพป้าเนี่ยดีขึ้นเยอะ
และการที่มาหาถึงที่แบบนี้เล่าแบบตรงเลยละกันนะ
แมวแกไม่มีงานทำงานละครก็หายหมด
ไม่มีงานมานานเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนติดต่องานแสดงมา
แต่พอถึงเวลาก็เงียบหายไป
ตัวป้าแมวเองก็บอกว่าโอ๊ยที่ผ่านมาเนี่ยแจ๊กกะลีน
เนี่ยไม่มีงานเลยช่วยหางานให้ป้าหน่อยได้ไหม
อยากจะมาของานคืออย่าเข้าใจผิดนะว่าแกจะมาขอเงิน
วันนั้นเชอรี่เจอป้าแมวมาที่ไทยรัฐนี่แหละ

ใช่ตอนนี้ป้าแมวพร้อมที่จะทำงานนะคะ
ทำงานเพื่อแลกเงินไม่ได้มาขอเงินแต่อย่างใด

ไม่เคยไม่เคยไม่เคยขอนอกจากว่า
ถ้าเกิดว่าวันไหนถ้าเกิดป้าแมวเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็แจ๊กรีนไปทำข่าวหรือว่า
ไปทำข่าวปั๊บพี่อ้ำรู้เรื่อง
พี่อ้ำเห็นข่าวพี่อ้ำก็จะถามว่าไม่สบายเหรอคะ
อ่าก็จะช่วยเหลือมา
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปขอแบร์มือขอก็ไม่ใช่นะคะ

ถ้าหากว่าพี่อ้ำรู้หรือว่าพี่บุ๋มรู้ว่าไม่สบาย
พี่อุ๋มก็จะฝากเงินมาให้
แมวชอบทำงานมากกว่านะคะ

ป้าแมวอยาก เล่นละครอยากให้ผู้จัดเนี่ย ให้ป้าแมวไปเล่นละครเถอะนะ
เราจะได้มีเงินคอยดูแลตัวเอง
อยากดูทีวีเพราะว่าเห็นเขาเล่นละครกันแล้ว
หรือว่าเขาเอาที่เรามาออกอะไรอย่างนี้มันก็ร้องไห้

คิดถึงคิดถึงทุกคนคิดถึงงานแสดง
ไม่เคยเปิดรับบริจาคแต่อยากได้งานทำ

ไม่ใช่ว่าไม่มีงานแล้วก็ไปแบร์มือขอคนนู้นคนนี้อย่าง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย คำยืนยันจากป้าแมวเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ได้อยากได้เงินนะอยากได้